คุณผู้ชมฮะชาวบ้านที่หนองบัวน้อยที่ตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น
ก่อนหน้านี้แจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีรอยเท้าอยู่ในแปลงเกษตร
เป็นรอยเท้าถ้าไม่ใช่เสือก็เป็นรอยเท้าหมี
เพราะมันเป็นรอยเท้าของสัตว์ใหญ่คุณดูสิ

ใหญ่ฮะชาวบ้านก็กลัวบอกเจ้าหน้าที่ช่วยมาตรวจสอบหน่อย
ไม่รู้เสือหลุดมาจากป่าหรือเปล่าหมีหลุดมาจากป่าหรือเปล่า
เข้ามาในชุมชนกลัวว่าคนในชุมชนจะได้รับอันตราย
เรื่องนี้มีจุดจบของเรื่องแล้วนะคุณนะ

ชาวบ้านหนองบัวน้อยที่ตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น
ไปพบรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่อย่างที่เมื่อกี้เราได้เห็นนะฮะ
เป็นรอยเท้าเหมือนเดินวนเวียนอยู่ในแปลงเกษตร
และทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะไอ้สัตว์ขนาดใหญ่เนี่ย
มันไปทำร้ายลูกควายของชาวบ้านสองตัว

ว่ารอยเท้าที่เห็นเป็นรอยเท้าของหมี
หรือรอยเท้าของเสือหรือรอยเท้าของสัตว์ดุร้ายอะไรก็ตามนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปในพื้นที่นะ
สำนักบริหารที่ แปด ขอนแก่นนาย
จันทชุมและคณะได้เดินทางไปยังบ้านของนายนรงศักดิ์
นรงศักดิ์ประหลัดขวาเจ้าของบ้านที่พบรอยเท้า
แล้วก็ลูกควายของเขาสองตัวที่เลี้ยงไว้เนี่ย

โดยเจ้าหน้าที่เดินสำรวจรอบ
พบว่ารอยเท้าดังกล่าวมันออกมาจากป่า
อยที่อยู่ห่างไปประมาณสามร้อยเมตร
จากการตรวจสอบดูไปดูมาวัดขนาดลอยเท้า
เอาไปเทียบเคียงกับสัตว์เสือหมีอะไรต่างก็ว่ากันไป

เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้
มันเป็นรอยเท้าลักษณะที่มีรอยเล็บเท้ายื่นไปข้างหน้า

มันคุ้นนะ มันน่าจะเป็นรอยเท้าหมา

บ้านใคร มีหมาตอนนี้ไป จับเท้าน้องดูเลยค่ะเราก็ได้ นำจูงสัตว์นะครับ
นี่มีเท้ามีอุ้งเท้าแล้วก็มีเล็บไปอยู่ข้างหน้า

ฟังเจ้าหน้าที่เขาชี้แจงเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ
รอยตีนหมานี่ก็จะมีเล็บที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็รอยตีนหมีเนี่ยดูเผินๆจะเหมือนรอยเท้าคนนะครับ
ก็จะมีนิ้วนะครับซึ่งอยู่บริเวณนี้ก็ยังไม่พบ
อาจจะเป็น หมาที่ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ

นี่นะฮะเขาบอกอาจจะเป็นหมาที่ตัวใหญ่พอสมควร
พอเจ้าหน้าที่แจ้งเบาะแสมาแล้ว
เราก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบว่าแถวชุมชนแห่งนี้

แล้วไปเจอเจ้าบิ๊กบึ้มจริงคุณ
มัน ตัวใหญ่มาก นี่ เจอซะ ใช่ไหมคะ ใครคะ

พี่ขอดูเจ้าบิ๊กบึ้มหน่อยนะฮะนี่ฮะเราไปโอ้โหนี่คุณ มันตัวใหญ่
เดี๋ยวใกล้จะสูงเท่าที่ฉันแล้วล่ะค่ะ

ก็เลยครึ่งของตัวผมเหมือนกัน
คือมันตัวใหญ่มากน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัม

แล้วเราก็ไปลองวัดลอยเท้ามันดูซิ

แล้วรอยเท้ามันนี่ไงใหญ่จริงด้วย
เราพูดคุยกับเจ้าของสุนัขตัวนี้

เลี้ยงสุนัขพันธ์เกรดเด่นนี้ด้วยนะฮะ
คุณอภิวัฒน์บอกว่าหลังได้ยินข่าว
พบรอยเท้าสัตว์ในไร่ของเพื่อนบ้าน
ห่างจากฟาร์มของผมประมาณสามร้อยเมตร
ผมตอนแรกไม่ปักใจเชื่อหรอกครับ
ว่าเป็นรอยเท้าหมีหรือรอยเท้าเสือ
และเมื่อมีคำยืนยันจากนักวิชาการ

ผมเนี่ยเชื่อเลยว่าหมาเองไม่ใช่เสือหรือหมี

โด่สุนัขในฟาร์มที่ผมเลี้ยงไว้
ผมเลี้ยงแบบไม่ขังแล้วก็ไม่ล่ามโซ่
เพราะว่าเจ้าโด่เนี่ยมันใจดีมันไม่เคยทำร้ายใครนะครับปกติเจ้าโด่มักจะวิ่งเล่นอยู่ในระแวกนี้แหละ
และมีบางวันที่มันอาจจะวิ่งออกไปข้างนอกไกลหน่อย
ทำให้เกิดรอยเท้าตามที่ชาวบ้านเห็น
นี่เลยก็ต้องวัดรอยเท้ากันให้เห็นไปเลย
ว่ามันคือเจ้าโด่หมาเองไม่ใช่เสือ
นี่ค่ะดูเท้าเขาใหญ่มากเลยเจ้าโด่
คือมันเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่เท้าเขาก็จะใหญ่ตามไปด้วย
แต่ว่าพี่ครับตัวมันใหญ่ขนาดนี้
เก็บมันไว้ดีหน่อยชาวบ้านเขากลัว
แล้วก็ต้องตรวจสอบอีกนะฮะว่าลูกวัวที่ถูกทำร้ายเนี่ย
มันถูกทำร้ายจากจัดเจ้าโด่หรือเปล่า

เพราะว่าเจ้าของบอกว่าเจ้าโด่ใจดี

นั่นสิครับโอ้ตัวสูงเป็นเมตรเลยนะฮะ